บอกมาหน่อยว่าเนื้อสัตว์อะไรที่คุณชอบนำมาทำอาหาร
แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของคุณส่งกันเข้ามาได้เลย
คำตอบไหนโดนใจเรานะครับแน่นอนฮะเราจะแจกไปเลย
แจกสองรางวัลให้กับสองผู้โชคดี
ประกาศรายชื่อท้ายรายการนะ
แล้วเดี๋ยวมารอดูว่าน้องจูด้งเขาจะมีคำตอบไหมว่า

ถูกต้องครับส่วนวันนี้เรื่องราวของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ
ที่จังหวัดน้องคายครับเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
กาดหมอลำลากโจมากระทืบหลังงานบุญ
โอ้โหเป็นที่ถกเถียงแล้วครับว่าทำแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไปไหม
เรื่องราวร้อนยังไม่หมด
รายเดอร์หัวร้อนยืนรอผัดไทยสองห่อนานเกือบยี่สิบนาที
จนเกิดปะทะเดือดกับแม่ค้า
ที่จังหวัดบุรีรำมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นหมอน้ำมนต์
รักษาคนให้หายได้ทุกโรคแบบครอบจักรวาล
เขาว่ากันว่าคนบ้าก็หายได้

มาเลยมาเลยถ้าหากว่าคิดว่าไม่เป็นความจริง

ใน คู่ กัด สะบัดข่า ว คู่ กัดสะบัด ข่า ว

มูลค่าห้าร้อยบาทสองรางวัลเหมือนเดิมนะครับ
เราคุยกันว่าเนื้อสัตว์อะไรที่คุณจะเอามาทำอาหาร

แล้วรอดูด้วยว่าวันนี้น้องจูด้งจะมีคำตอบอะไรให้เราหรือเปล่า

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างว่าเขามีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ
และเขาสามารถรักษาให้หายได้ทุกโรคแบบครอบจักรวาล
อ้าวผู้ชายคนนั้นก็คือคนนี้ที่เห็นในภาพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

เป็นพิธีกรรมที่นายประดิษฐ์แสนประเสริฐอายุสี่สิบเอ็ดปี

อาจารย์หน่อยอยู่ที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าตัวเองน่ะเป็นหมอศัยศาสตร์
กำลังรักษาผู้ป่วยที่มีอาการจิตเวท
ด้วยน้ำมนต์ที่เสกเองครับ
นี่อาจารย์หน่อยบอกนะว่าน้ำมนต์เนี่ยสามารถรักษาหายได้ทุกโรคแบบครอบจักรวาล

แม้แต่ว่าสามีใครนี่มีเมียน้อย เฮ้ย
ทำให้กลับมาได้เหมือนเดิม ไว้คุณชนะคุณอย่าเพิ่งร้อนตัว อาจารย์เขาอ้างแบบนั้นว่าเขา สามารถดูแลรักษา โรคต่างๆนานาได้เอ้ยงั้นเอาไอ้น้ำหมอนี่ไปเททิ้งเลย เอาเหรอ เฮ้ย

ชายคนนี้นะฮะมีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าเคยป่วยเป็นจิตเวทมานานยี่สิบห้าปี
แล้วอาการกำเริบแล้วก็คลุ้มคลั่งทำลายข้าวของภายในบ้าน

เคยพาพ่อไปรักษาหลายโรงพยาบาลแล้ว

พอพามารักษากับอาจารย์หน่อยไม่กี่ที
อาการดีขึ้นเลยฮะ
จนตอนนี้พ่อไม่มีอาการคุ้มคลั่งแล้ว

และนอกจากนี้นะคุณผู้ชมอาจารย์หน่อยบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยอยู่กับพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะศึกษาวิชามากับพระอาจารย์นี่แหละ
พอได้วิชาความรู้มาแล้วก็เริ่มรักษาคน
ทำแบบนี้มาได้ประมาณเจ็ดปีแล้วนะแล้วแทบทุกรายนะ
หายจากอาการป่วยทั้งนั้นเลย โอ้
โดยเฉพาะเกี่ยวกับการแก้มนต์ดำคุณสัย
หรือใครที่คิดว่าสามีเนี่ยโดนมีใครทำของใส่เนี่ยก็มาแก้ได้นะคุณ
เป็นเรื่องราวความเชื่อมันก็พิสูจน์ยากนะ
แต่ไอ้วิธีการรักษาเขาทำยังไง
เขาใช้น้ำมนต์ที่เสกเอง
เขาบอกว่าบางลายเนี่ยอาการหนัก
ไปทำพิธีที่ พื้นที่จังหวัดบ้านของเขาไม่ได้
ให้ไปเป่าที่บ้านเลยไปพูดที่บ้านอะ
เป่าถึงที่บ้านแล้วก็ใช้กระแสจิตได้ด้วย
แล้วเขาบอกอีกนะเนี่ยอาจารย์หน่อยบอกว่า

แล้วที่สำคัญถ้าหมอปลาหรือหน่วยงานอื่น
คิดจะมาตรวจสอบแล้วก็มาได้เลย
บอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไม่เคยคิดทำร้ายใคร
และไม่เคยเรียกเงินหรือสิ่งตอบแทน
ผมต้องบอกเขาก่อน ว่ามารักษากับอาจารย์เนี้ย ผมมีแค่ขันครูเป็นขันห้ากับขันแปดเท่านั้น ถ้าผมรักษาให้หายแล้ว
คุณป้าคุณลุง ต้องมาส่งครูผมนะเท่าเดิม เท่านั้นครับ
คือการเรียกร้องของใช้จ่ายอย่างอื่นผมไม่มี

คือผมเดินทางรักษาคนมาห้าหกเจ็ดปี
แต่ชาวบ้านที่หมู่บ้านเราเนี่ยอาจจะทราบเป็นบางคน
แต่ที่แท้จริงผมอยู่ที่บ้านเสม็ดน้อย
ผมเป็นบ้านของพี่ชาย ผมจะรักษาอยู่ที่ตำบลช่อปากกา
ใช้เวลาประมาณสองสามปีที่ผมรักษาอยู่ตรงนั้น
อาจารย์ก็พูดถึงการรักษาของอาจารย์ว่าอาจารย์มั่นใจ

ก็คือท่านประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ นี่ก็บอกให้ไปตรวจสอบใช่ไหมล่ะ
ก็มาเลยอะ นายจตุรงวิชัยดิตนี่แหละนะคะ ก็มาเลยเนี่ย
ท่านเป็นประหลัดอำเภอแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
มาตรวจสอบมาหาข้อเท็จจริงนะคะก็เลยตักเตือน
บอกว่าอย่ากระทำผิดกฎหมายหรือว่าเรียกรับผลประโยชน์จนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
เออเอาหมอปลาล่ะลงไปยัง ไป ดูยังยังนะ ไปยัง คะ
หมอปลาแกบอกว่าอย่างนี้ว่าหากว่าเป็นเรื่องจริงหรือยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลงไปตรวจสอบแน่นอนแหละในเมื่อท้ามาแล้วหมอปลาก็พร้อมจะลุย
แต่อย่างนี้หมอปลาบอกยังไม่ว่างช่วยเวทอามินิตรอหน่อยรอหน่อย
เดี๋ยวจะไป ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมหมอปลาแกกางปฏิทินบอกว่าง จะมีคิวหรือยัง
พร้อมไปเจออย่างแน่นอน
ผมลงไปพิสูจน์แน่ ต้นเดือนเนี้ย พฤษภาเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหน
ผมก็จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดนั่นน่ะ คุณเอาน้ำลายพูด จริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นจริงผมเชื่อว่า คนที่มีความทุกข์เนี่ย
เขาต้องเข้าหาคุณแน่ คุณได้ดังแน่งานเนี้ย
มีสองอย่างไม่ดังก็ดับแต่อย่าไปไหนก่อน นี่ไงก็รอ ไปไหน
รอหมอปลาแป๊บ ค่ะเดี๋ยวถ้าคืบหน้ายังไงนะเราเล่าสู่กันฟังแน่นอน
เล่าเรื่องนี้ก่อนค่ะที่จังหวัดหนองคายเขามีงานบุญ
แล้วงานบุญนี้งานใหญ่เขาก็จ้างหมอลำมาแสดง
เรื่องนี้แหละคุณผู้ชมเป็นปัญหาเพราะว่ามีวัยรุ่นอาจจะทะเลาะกัน
จนกระทั่งว่ามีกลุ่มชายชุดดำเนี่ยลากวัยรุ่นคนหนึ่งไปกระทืบท้ายรถ
คำถามคือทำเกินไปหรือเปล่าคะ
เห็นอยู่

กูดึงไอ้ปิ๊กกับทันกูดึงได้แต่ชู

สงสารมากมึงเตะเอาหน้าเลยอะ เกินไป
โอ้โห ดูค่ะคุณดูคลิปอีกครั้งเห็นไหม
ชายชุดดำกำลังลากผู้ชายเสื้อดำเนี่ย

แล้วก็จริงค่ะคุณเห็นแล้วก็เจ็บแทนเหมือนกัน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาเดินตามมาดูค่ะ
แล้วเขาก็มีการบ่นโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เห็นแล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับหลายคน
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะคะมีการพูดออกมาว่า
เป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ยตำรวจทำไมทำเกินกว่าเหตุ
เดี๋ยวเรื่องนี้เราหาคำตอบก่อนนะ

ตำบลด่านศรีศุกร์อำเภอโพตากจังหวัดน้องคาย
เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนนี่เองค่ะ

ผมก็ไปถามตำรวจในพื้นที่เอาสิ

พันธุ์ตำรวจเอก สมชาย สงวนศักดิ์ภักดี เห็นว่าเอ่อมีค่าการ
ผู้กำกับการสพโพตากท่านก็บอกว่าแบบนี้
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในงานบุญของหมู่บ้าน
ที่มีการขออนุญาตแล้วถูกต้อง

ทางตำรวจเนี่ยเขาก็เลยจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปช่วยดูแลให้

กลุ่มวัยรุ่นตีกันทะเลาะกันครับ
แล้วกลุ่มกาดที่ทางวงดนตรีเขาจ้างมาดูแล
ก็เข้าไประงับเหตุแล้วก็ไปทำร้ายวัยรุ่นอย่างที่เห็น
นี่แหละครับแล้วอย่างนี้มีผู้ปกครอง

ส่วนที่บอกว่าใช่ตำรวจหรือเปล่าที่ไปลากแล้วก็ทุบตีเตะนั่นน่ะ ค่ะ

คนที่มาทำร้ายร่างกายผู้ชายชุดดำคนนี้นะคะแต่
แต่ก็ต้องคอยสอบถามผู้เสียหายอีกทีนึงนะว่าเขามีอาการอะไรอีกบ้างไหม
แล้วผู้ชายคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
เรื่องนี้เดี๋ยวคุณตำรวจก็จะดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ

เป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายไปแล้วอะ

หนุ่มลูกชายเจ้าของร้านอาหารหัวร้อนไปตบคุณป้า
วัยห้าสิบเจ็ดปีล้มลงไปกองกับพื้นเลยครับ
แต่เรียก แล้วนี่มันคนแก่ไม่ใช่
ทำไมใจเย็น

ขอบคุณยายก่อน

คุณยายก่อน อย่าเพิ่งให้มันหนีนะ คุณยายหนูขอดูหน่อย คุณยายโดนตบ
โอ้ยล้มลงไปเลย
โอ้โหดูดูสภาพคุณป้าแก

ฟังแบบนี้แล้วก็คือไม่ไม่น่ารักเลย
ขึ้นเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวท่าน้ำนนฝั่งสารกลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่านั่นแหละ
คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สามเขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้
ก่อนที่จะให้กู้ภัยเนี่ยนำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อน
จากนั้นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ
เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านอาหารนะอยู่ติดติดกัน
มีเพียงแผงเหล็กกั้นเนี่ยที่คอยกั้นร้านอยู่นะครับ
โดยฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยเป็นฝั่งหนึ่งที่เขาเป็นร้านขายอาหารทะเล
แล้วผู้ชายคนก่อเหตุเป็นลูกชายของเจ้าของร้านนั่นแหละ
ส่วนคนเจ็บเป็นใครเป็นลูกจ้างร้านจิ้มจุ่มที่อยู่อีกฝั่งนึง
เอาไปถามคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับนางสุนีสิริวัฒนรักษ์อายุห้าสิบเจ็ดปีคนเจ็บ
เธอเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเก็บอาหารบนโต๊ะแล้วคู่กรณีเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แล้วชูนิ้วให้คงไม่ใช่นิ้วโป้งแน่

นิ้วก้อยก็คงขอคืนดีไม่รู้ละนิ้วอะไรแต่ทำให้มีเรื่องกันอะ
แล้วป้าแกก็ถามไปว่าเออไม่ใช่ป้าถามคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะ
ที่ชูนิ้วเขาตะโกนมาถามว่ามองหน้าทำไม
ตัวคุณป้าแกเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องแกบอกว่าเอ้าแล้วถ้าไม่มองจะรู้เหรอว่า
เธอมองหน้าลักษณะแบบเหมือนก็ถามกลับไปอะ เอาอย่างนี้ละกัน
จากนั้นเนี่ยตัวเธอก็ทำงานต่อ
ค่ะ เก็บตรงเก็บโต๊ะเช็ดของในครัวแต่สักพัก
คู่กรณีก็เข้ามาถามเธอทีนี้เหมือนจอดมอเตอร์ไซค์แล้วเดินเข้ามาหาเลย

โหลักษณะเหมือนประมาณว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไร

แต่จริงเขาพูดแบบค่อนข้างจะ

แล้วตบไปเลยอะตบไปที่ตัวของผู้หญิงคนนี้จ
คุณป้าล้มลงไปชนกับถังน้ำแข็ง
เจ็บหนักแล้วครับที่หนักหนักยังไง
ซี่โครงหักหกซี่ โอ้ โหคุณป้าแกยืนยันเลยนะว่าต้องเอาเรื่องให้ โอ้โ ห

คือความหมายเขามากับลูกเขาคือเราก็ไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟของที่โต๊ะสองนอก ครับ เราก็เสิร์ฟเสร็จเราก็เดินกลับ
พอดีเขามาปุ๊บแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ยมองหน้าเขาทำไม
อะไรอย่างนี้แล้วเขาหาว่าเราไปพูดบอกว่าให้เขา
แล้วเขาถึงได้เดินมาพูดบอกว่า เมื่อกี้มึงว่าอะไรกู
พอดีเราหันหน้าไปพอดีมันชกแล้วเราก็ล้มเลย
ชกหน้าค่ะ มามาตรงเนี้ยเรามาแบบเราก็งงเหมือนกัน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หันไปปุ๊บเขาชกเลย ชกหรือตบก็ไม่รู้ ชกด้วยไม่ได้ตบด้วย
พอเราหันไปปุ๊บอะ เข้าหน้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาชกหรือว่าเขาตบ
เนี่ยขณะที่เจ้าของร้านที่ป้าสุนีแกทำงานอยู่บอกว่า
ปมเหตุมันอาจจะมาเป็นเพราะว่าเรื่องที่ทั้งสองร้านเนี่ยอยู่ติดกัน
แล้วขายอาหารที่มีเมนูมันคล้ายกัน
อันนี้เป็นความเห็นของเจ้าของร้าน เขาตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนนะ
ส่วนทางคุณพ่อของผู้ก่อเหตุบ้างเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณป้าสุนีเนี่ย
เดินตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายเขา
ทำให้จะต้องเบรกกระทันหันจนเกือบเสียหลักล้ม
แล้วคุณป้าก็หันไปมองหน้าแล้วก็เกิดเป็นการทะเลาะวิวาดกันนะคะ
สุดท้ายพ่อยืนยันว่าลูกเนี่ยไม่เคยมีความขัดแย้งกับป้ามาก่อน

แต่ถามว่าแล้วความผิดของลูกจะยังไงก็บอกว่าอะว่าไปตามผิดละกัน
ก็มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นแล้ว
ทางตำรวจสพนนทบุรีก็รับแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
โดยจะเรียกมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผู้เสียหายไม่ประสงค์เจรจายอมความ
ว่ากันไปในเรื่องของการทะเลาะวิวาดกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของความหัวร้อนความใจร้อนค่ะ
คือพี่รายเดอร์คนหนึ่งเนี่ยเขารับออเดอร์ลูกค้ามาเป็นผัดไทย
พอมาถึงร้านก็สั่งแต่ผ่านไปยี่สิบนาทีไม่ได้สักที
เอ้ายี่สิบนาทีเหรอ มันนานไงผัดไทยสองห่อจะนานขนาดนี้ได้ยังไงพี่
เขาบอกว่าอุ้มไม่ได้แล้วจะเป็นยังไงก็เลยทะเลาะกันแบบนี้แหละค่ะ
ถ้าเข้ามีมันมีเข้ามาก่อนร้อยออเดอร์เนี่ยครับได้ผัดไทยสองห่อต้องรอหรือเปล่า ทำจริงครับผมถามว่านานไหมจะได้แจ้งลูกค้าถูก เอาผัดไทยสองห่อยี่สิบนาทีถ้าผัดอยู่น่าจะไหม้ไปแล้ว พี่ต้องทำตามคิวพี่
พี่ต้องทำตามพี่ต้องใจเย็น

คุยกับพี่ไม่ต้อง เขาทำตามคิวพี่ใจเย็นนะ พอแล้วพี่เงียบได้แล้วแล้วพี่ทำอาหาร

น้าใจเย็นนะน้าเชื่อผมน้าใจเย็น น้าน้าใจเย็นเชื่อผม
โอ้โหดุเดือดเลือดพลาดมาก
คุณชนะ เออใจยังจะร้อนกันอีกเอาอย่างนี้นะ อากาศก็ร้อนพออยู่แล้ว
คือเราเห็นใจทุกฝ่ายแล้วเล่าข่าวก็ไม่ได้ว่าจะตำหนิติติงใครฝ่ายใดหรอกนะ
แต่เล่าให้ฟังแล้วก็จะได้ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเออเราใจร้อนอย่างนั้นหรือเปล่า
เรื่องมันก็อาจจะต้องรอกันบ้างอย่างเช่นเรื่องของการสั่งอาหารคุณชนะ
ผัดไทยเป็นเหตุ โอ้โหผัดไทยสองห่อทำไมรอนานยี่สิบนาที
แต่ก็มีคิวเยอะไงใช่ไหมก็เลยต้องรอนานหน่อยนะคะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่าพี่ก็รอหน่อยสิพี่ก็รอหน่อย
ที่บอกว่าต้องรอนะก็คือแม่ค้าก็ตามคิวแม่ค้าก็ตะโกนกลับไปบอกก็ต้องทำตามคิวตามออเดอร์
อย่างนี้ทำยังไงลูกค้าเขารอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไง
ท้ายกลายเป็นว่าไม่มีใครฟังใครหรอกครับเหตุผลอย่างที่คุณชิสาบอก
พออารมณ์มันขึ้นแล้วเนี่ยคำว่าเหตุผลมันก็จะน้อยลงน้อยลง
ถูกไหมอารมณ์ก็จะขึ้นมาแล้วถูกต้องฮะ
แต่ที่น่ากลัวคืออะไรสักพักจะมีพ่อหนุ่มเนี่ยนะฮะที่อยู่ด้านหลังด้านหลังเนี่ยนะ
เป็นพ่อค้า ถือมีดปังตอมาแล้ว โอ้ยนี่ออกมาจากครัวเลยค่ะ
ทีนี้ควรจะต้องรีบรีบรีบหายหัวร้อนเลยครับ ต้องใจเย็นด่วนเลย
แล้วก็ถอยออกไปนอรอหน้าร้านเลยดีกว่าเนี่ยค่ะพี่รายเดอร์ก็ยอมไปรอที่ประตูหน้าร้านเนี่ยค่ะ
โอ้ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบชวนตกใจอะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องวุ่นของรายเดอร์หัวร้อนเอางี้ละกันก็ไม่อยากจะไปตำหนิรายเดอร์อย่างเดียว
คือบางทีเจ้าของร้านก็ทำไปหัวร้อนตามเรื่องราวมันก็จะบานปลายแบบนี้แหละ
แล้วเหตุมันเกิดแถวไหนอะแถวซอยลาซานกรุงเทพมหานครนี่แหละ

ผมกำลังจะถามต่อเลยว่าแล้วผัดไทยได้ไปส่งไหม

แล้วรสชาติผัดไทยมันโอเคไหม
จริงนะเวลาคนทำอาหารเนี่ยอารมณ์มีผลนะ

แล้วเป็นห่วงจริงว่าผัดไทยสองห่อเนี่ยมันจะกินได้ไหม
ว่ากันไปใจเย็นแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งพี่รายเดอร์แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลยนะ
เรื่องของรถไฟกันบ้างหลายคนก็ใช้บริการรถไฟถูกไหม
แต่มันเป็นอันตรายมากนะครับถ้ารถไฟเขาออกตัวไปแล้วแล้วคุณยังจะวิ่งตามอะครับ
โอ้โหเอามาให้ดูกันอย่างนี้อย่าชะล่าใจนะครับ
เนี่ยฮะคือรถไฟมันอาจจะดูเหมือนอาจจะออกช้าใช่ไหม
ก็จะขึ้นจะขึ้นให้ได้แล้วเอามือไปเกี่ยวเอาไว้อะ
เหมือนกับว่าถ้าดูในหนังเราก็เคยเห็นขึ้นกันได้ตามปกติ
แต่นั่นคือในหนังคุณผู้ชม มันคือในหนังต่อให้รถไฟวิ่งช้าวิ่งเร็ว แสดง
ก็ไม่ควรเอามือไปเกี่ยวแล้วก็เอาตัวขึ้นไปบนรถไฟ
ดิฉันเข้าใจนะว่าบางทีคนมันรีบแล้วมันก็อยากจะลองดูซิ
แต่เนี่ยค่ะถ้าเกิดมันเป็นอุบัติเหตุมาแล้วมันก็เสี่ยงแบบนี้

โอ้น่าเศร้าจริงน่าเศร้าน่าเศร้าเอาเปลี่ยนอารมณ์หน่อย
เปลี่ยนบรรยากาศนะมาพูดคุยเรื่องของการทำอาหาร
อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วก็ถามคุณผู้ชมไปว่าใช้เนื้ออะไรทำอาหาร

เขาเนี่ยนะบอกว่าพลีชีพมากสำหรับภารกิจนี้

เฮ้ยเขายังไม่ได้พลีชีพไปไหนเขาหมายความเขาทุ่มเทมาก
คือถ้าเป็นคุณชนะคุณอาจจะไม่ทุ่มเทขนาดนี้ก็ได้นะ เอาคุณขาเขาเนี่ยนะ เฮ้ยทำไมอะเขาไปทำอะไรอะ
จระเข้ นั่นไงว่าแล้วไม่มีผิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตามติดภารกิจนี้หน่อยนะว่าการลงบ่อจระเข้เพื่อไปเอาเนื้อจระเข้มาเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ติดตามพร้อมกันใน สบัด ทั่วไทย โอ้ยกูไม่เป็นผมก็ไม่ลงหรอก สบัดทั่วไทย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
ทวีชัยฟาร์มจระเข้จังหวัดราชบุรี
รีครับวันนี้ผมจะมาให้อาหารจระเข้
แล้วก็เลี้ยงจราเข้ด้วยล่ะครับ
เรียกได้ว่าเป็นภารกิจเสี่ยงเสี่ยงตายเลยก็ว่าได้นะครับ
เอ้าเอาโหผมเจอเฮียเขาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเฮียเป็นเจ้าของฟาร์มใช่ไหมครับ
พี่สิทธิ์นะครับเป็นผู้ที่ดูแลฟาร์มจราเข้แห่งนี้

ว้ายเป็นไงล่ะโหสุดยอดไนท์ช็อตคุณผู้ชม
ครับเฮียครับเวลาเราจะไล่จระเข้เนี่ยฮะเรามีวิธีทำไงบ้างครับ

ฝึกเลี้ยงจราเข้ดูสักวัน

ได้ฟังเสียงงับเหยื่อของจราเข้แล้ว
ต้องบอกว่าเราจบกันแค่นี้ล่ะครับ
เกิดมาเพิ่งเคยได้อยู่ใกล้จราเข้ที่สุดก็วันนี้เอง
บอกเลยว่า น่ากลัวมากๆเลยครับ
บ่อที่เราเห็นอยู่นี้มีจระเข้ถึงสี่ร้อยตัว
เป็นไซส์ใหญ่ระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยครับ
เขาเพาะลูกจราเข้ขายเป็นหลักครับ
จราเข้เขาจะผสมพันธุ์กันในน้ำ

เฮียสิทธิ์ได้สอนผมทำรังฟักไข่จราเข้ด้วยครับ
ดูพ่อแม่พันธุ์กันไปแล้ว
ตามผมมาดูจราเข้ระดับอนุบาลกันบ้างครับ
ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยจราเข้จะน่ารัก
หรือว่าน่ากลัวกันแน่

ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่ออนุบาลนะครับ

น้องจระเข้เนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะถึงจะมาอยู่บ่อนี้
ออกจากไข่ปุ๊บเราก็จะมาอนุบาลไว้ในบ่อนี้
ประมาณเดือนเดียวเราก็สามารถจำหน่ายให้ลูกค้าเอาไปเลี้ยงได้แล้ว

ที่นี่นอกจากเพาะพันธุ์ลูกจราเข้ขายแล้ว
ยังทำครบวงจรทั้งโรงชำแหละและร้านอาหารด้วย

มีรถขนส่งไซส์จราเข้สามปี
ที่พร้อมชำแหละและแปรรูปมาส่ง

เอาแล้วขอจับหน่อยครับตายยัง

คุณผู้ชมครับหลังจากที่พี่เขาใช้ไฟช็อต

เออพุทโธสังมังสรนังคัจฉามิ
อย่าเพิ่งตื่นตอนนี้นะลูก

เห็นรูตรงหัวจระเข้ครับ

เจาะไปเพื่อให้ถึงหัวสมองของจระเข้

ถ้าพูดแบบนี้แล้วอยากจะลองแล้วสิฮะ

อุ้ยมีดคมมากค่ะคุณผู้ชม ครับ ก็

ต้องมืออาชีพจริงๆถ้าไม่มืออาชีพมันมีดมันจะวิ่งไปเรื่อย
ต่อไปหลังจากนี้ก็คือต้องแล่ตัวส่วนหนังเนี่ยออกจากเนื้อ

ให้แบบติดเนื้อมันนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เข้าหนังไปลึกมาก
เพราะว่าเดี๋ยวหนังจะเสียหายนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็ขายได้ราคาค่อนข้างดีครับ

ผู้ชมต้องระวังมากเลยนะเพราะว่าตัวหนึ่งแพงมากใช่ไหมพี่
นี่คือถ้าซื้อเป็นตัวเนี่ยตัวเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห พี่เข้หนังตัวเดียวเป็นหมื่นเลยแหละครับ
มือไม้ที่ผมกำลังจะจับมีดนี่อ่อนเลยทีเดียวครับ
กลัวจะทำหนังพี่เข้ขาด
แล้วก็ไม่มีปัญญาจะใช้คืนเฮียสิบแล้วสิครับ
เรื่องราวการทำฟาร์มจราเข้ยังไม่หมดนะครับ
แล่หนังแล้วก็ต้องชำแหละเนื้อปรุงอาหารตอนหน้า
มาติดตามต่อกันครับว่าเนื้อจอราเข้แต่ละส่วนเขาแล่ยังไง
และเอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะ
อย่าพลาดชมกันนะครับในสบัดทั่วไทย ชื่นชมมากเลย
จระเข้คุณจัดการได้ขนาดนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้เอาไปทำเป็นเมนูอะไรติดตาม ด้วย อะคุณผู้ ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อพรุ่งนี้นะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูความน่ารักกันหน่อย
ความน่ารักของย่าหลานคู่นี้
คู่นี้น่ารักมากเลยเขาหยอกเยาว์กันยังไงไปดูค่ะ
ย่า

ยั่วโมโหใช่ไหมยั่วแบบนี้ก็โดนไปสองที

โดนทางมะพร้าวไปอีก สนุก

ผู้โชคดีนั้นคือใครไปดูเลย

คุณธิดารัฐบอกว่าปลาหมึกค่ะ
นำมาลวกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ
ซีดส่วนน้ำลายสอ
อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณอเวนเจอร์ฮีโร่
ยินดีกับทั้งสองท่านแล้วรอรับการติดต่อกลับจากทีมงานค่ะ

รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่พวกเราหมดเวลาแล้ว
ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว